ไม่เอาคุณชิสาบอกว่าสุดท้ายแล้วดิฉันยังไม่ให้สุดท้าย

คราวนี้เป็นกลุ่มประเภทสัตว์บ้าง
มีทั้งพึ่งหลวงมีทั้งพญาบึ้งมีทั้งตะกรวดมีทั้งน้องหมา

พาไปดูก่อนพาไปดูฝูงพึ่งหลวงไหนไหนมองเห็นไหมนี่
อยู่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ต้นโพโบราณ
ยืนต้นอยู่ภายในบริเวณวัดสรรกู่แก้ว
เลขที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ที่หมู่สองตำบลบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้ที่พะเยานะคะ
คือปกติเนี่ยพึ่งจะไม่ทำรังอยู่กับต้นโพ
หรือว่าต้นไม้ชนิดอื่นนอกจากเป็นต้นพึ่งเท่านั้น
อ๋อ เหรอฮะ หรออันนี้เขา บอกมา เออ อันนี้ดิฉันดิฉันไม่แน่ใจเรื่องนี้ต้น ผึ้ง อืม
แต่คือนักข่าวเรารายงานมามันก็เลยบอกว่าเป็นเรื่องที่แปลก
แล้วก็จากการสังเกตพบว่าต้นโพในวัดเนี่ยสูงกว่า ยี่สิบ เมตร
ขนาดลำต้นก็ใหญ่ค่ะคุณผู้ชมแปดคนโอบ
อันนี้พอเป็นมุมสูงมาเอาโดรนขึ้นบินนี่สูงไม่เบานะคะ
ซึ่งเป็นต้นโพโบราณ
แล้วดูสิเขาแตกกิ่งก้านสาขาเป็นพุ่ม
คือสร้างความร่มรื่นไปทั่วบริเวณเลย
แล้วกิ่งก้านของต้นโพเนี่ยก็จะมีฝูงพึ่งหลวง
เกาะทำรังทั่วลำต้นเลย
กิ่งเนี่ยนะเขาทำรังห้อยเรียงกันเป็นแถวกระจาย
ไปทั่วลำต้นหลายสิบรังเลย
แต่ละรังเนี่ย จะมีความยาวตั้งแต่ ยี่สิบ เซนไม่ถึงไม้บรรทัด
บางรังเลยนะยาวไปจนถึงหนึ่งเมตร
ซึ่งก็มีคนที่เข้ามาในวัดเนี่ยนะคะบางคนก็มาไหว้พระ
มาดูรังพึ่งเสี่ยงโชคลาภ
ก็เอาเลขที่วัดเลขหนึ่งเก้าหนึ่งไปเสี่ยงโชคด้วย
บางคนเขาก็บอกว่าพึ่งเนี่ยมันคือเลข
เก้า บางคนก็ไปสลับเอาเก้าหนึ่งเก้าเอาหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย อ่าฮะ
ตัวเลขมันมันเหมือนกับใกล้เคียงกับเลขที่วัดไง
แล้วก็โควิดสิบเก้าแต่เลขนี้คงหายาก

ส่วนพี่เพชรชบูรณ์นางละอฤทธิชัยนะครับอายุห้าสิบแปดปี
คุณป้าละออพร้อมกับเพื่อนนำเครื่องเส้นไหว้ประกอบพิธี
ขอเลขสุดแปลกตามความเชื่อโบราณ
โดยประกอบพิธีขอเลขจากพญาบึ้งที่สวนมะขามหวาน
ของคุณอาทองสัยบรรดาศักดิ์อายุห้าสิบหกปี
ที่บ้านเล็กที่ ยี่สิบห้า หมู่ เจ็ด ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์
คุณป้าละออได้จัดเตรียมดอกไม้ทุบเทียนเครื่องเส้นไหว้
แต่งขันห้าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง
พร้อมทั้งนำกระดาษปากกามาเขียนตัวเลขเรียงลำดับจากศูนย์ถึงเก้า

จากนั้นม้วนกระดาษที่เขียนตัวเลขหย่อนลงไปในปากรูของรังพญาบึ้ง
พร้อมเฝ้ารอจนกว่าพญาบึ้งจะคาบกระดาษที่ระบุตัวเลขไว้
ขึ้นมาวางให้ตรงกับปากรูขั้นตอนต้องเป็นอย่างนี้
โดยชาวบ้านใช้เวลานั่งรอกว่าสองชั่วโมง
กระทั่งพญาบึ้งคาบกระดาษขึ้นมาให้สามชิ้น
ได้ตัวเลขที่มันเป็นแบบนี้ครับ ศูนย์ หก เก้า เรียงลำดับกันมา

ก็ชาวบ้านบอกดีใจจังที่ได้เลขนี้นะฮะ

ถ้าอันไหนขึ้นมาก่อนเราก็จับอันนั้นก่อน ครับ ทีนี้

เลขศูนย์ อ๋อ เลขศูนย์ขึ้นมาก่อน

ก็มีหก หก แล้วก็มีเก้า อืม

เชื่อไหม ก็เชื่อค่ะ เชื่อนะคะ อ่าแต่ว่าก็ ครับ
ก็อยู่ที่ที่ดวงเราอะ

ค่ะ มันมีแบบ ขาเป็นปล้องๆเป็นขน ดิฉันชอบ

นี่เราดูข่าวเราก็ได้เห็นกระบวนการหาเลข
หาความเชื่อความหวังของแต่ละพื้นที่

ที่พยาวเกิดเหตุชุนละมุนเลยค่ะ

ตะกรวดนะคะตะกรวดหรือชาวบ้านจะเรียกตัวแลนเนี่ย
มันแอบวิ่งมาซุกตัวอยู่ในตู้แช่ขนมหวาน

มันอยากกินเค้กหรือเปล่าอยากกินขนมหรือเปล่า

ทำให้เจ้าของร้านคือนายพัฒน์ประกฤษ
ถาใจอายุสามสิบสามปีเนี่ยต้องลุกมาดู

บอกว่าได้ยินตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลย
ก็เลยแบบเอ๊ะมันตัวอะไรนะอยู่แถวนี้
ก็เลยงัดแล้วค่ะใช้ไขควงมาเปิดดู
เนี่ยเพราะได้ยินเสียงอยู่นานไง

พบว่าเป็นตะกรวดหรือตัวแลนขนาดเท่าแขน

มาอยู่ข้างล่างเลยอะเออ
เพราะมันได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกักไงคุณ
แต่มันหาไม่เจอไงหาบริเวณรอบไม่เจอ

อยู่ในตู้แช่อยู่ในตรงกระจกตรงนั้น
แล้วก็แบบนอนแบบสบายใจเฉิบ
แต่นี่อยู่ข้างล่าง ออกมาแล้ว

ใช่ก็เลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วตอนนี้นะ
ก็เลยเรียกพี่กู้ภัยให้เข้ามาช่วยจับ
เขาก็ใช้ตัวอุปกรณ์ค่อยคีบออกมา

ส่วนเจ้าของร้านเขาบอกว่า

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอเอาเลขที่ร้านค้า

บ้านเลขที่ของเขาคือบ้านเลขที่หก
อยู่ถนนพะหนโยธินตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

คุณผู้ชมคะมาดูวีรกรรมของเจ้าเสือหน่อย

นี่แหละค่ะคือเจ้าเสือวีรกรรมของเขา
คือต้องบอกก่อนเจ้าเสือเนี่ยเขาเป็นสุนัขเพศผู้จรจัดนะ

ใช่แล้วงูจงอางเนี่ยตัวยาวสองเมตรครึ่ง
เลื้อยเข้าไปในศูนย์ทดสอบแล้วก็วิจัยคุณภาพชีววัตถุสำหรับสัตว์

พื้นที่ตรงนี้มันคือเลขที่หนึ่งสองหนึ่งสองหมู่สิบเอ็ด
ที่ตำบลปากช่องอำเภอปากช่องที่โคราช
แล้วเจ้าเสือเนี่ยเขาต่อสู้กับงูมันไม่กลัวอะไรเลยนะ
ป้องกันปกป้องชีวิตหลายคนที่อยู่ในศูนย์
ให้โดนงูกัดเจ้าเสือคือเขาเร็วไงเขาไว

ใช่ยังมาดูเลยว่าเป็นยังไงล่ะ

ท้ายที่สุดเจ้าก็เคลื่อนไหวอะไรไม่ได้

นี่แหละค่ะคือชาวศูนย์ทุกคนก็ยกมือให้แล้วบอกว่า
เจ้าเสือเลี้ยงไม่เสียข้าวสุกจริง
คอยช่วยดูแลป้องกันอันตรายให้กับคนในศูนย์นะคะ
โอ้โหน่าเกรงขามสมชื่อเสือ สมชื่อ